ประชาธิปัตย์เข้ามาด้านในแล้วนะฮะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ
แต่ว่ากองทัพสื่อมวลชนก็ยังเยอะอยู่อาจจะเดินมาช้าหน่อย
เมื่อกี้จับได้แล้วใช่ไหม ให้ จับได้แล้วเนี่ยค่ะ
ให้น้องตายก้มไปดูอีกทีนะว่า
ตายดึงมาดามเดียมาแล้วอะพร้อมเลย กำลังให้

มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว

หน่อยพี่อุ๋ยต้องเดินไปรับหน่อย สวัสดีครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับ
โอ้โห มาดามเดียสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินมารับ
พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวจะได้คุยกันผมรบกวนนี่ถือไมค์เลยดีกว่า
อีกสองท่านครับเชิญครับ มีมีข้างหลังมาอีกใช่ไหมฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เมื่อกี้มาใครฮะ คุณองอาจใช่ไหมฮะดรเอนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านฮะ
เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์
การที่จะเอาการลงพื้นที่ของดรเอ๊มาเป็นข้อมูลต่าง
แล้วจะทำยังไงให้เรียกความเชื่อมั่นของพรรคประชาธิปัตย
กลับมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับมาดามเดียฮะ
จริงทั้งหมดก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
เรามีทีมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สขนะคะสกค่ะ
แล้วก็ทีมทำงานท้องถิ่นที่มีความแข็งแรง
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้สมัครสอสอของพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนค่ะ
คือเราทำงานมาโดยตลอดในพื้นที่ สี่ ปี
ไม่ได้ว่าเพิ่งมาทำเมื่อตอนที่จะใกล้เลือกตั้ง
และอันนี้เดียคิดว่าคือสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะสร้างความเชื่อมั่น
และเดียเชื่อมั่นค่ะว่าประชาชนสิ่งที่เขาอยากได้สส.
คือสสที่จะไปเป็นตัวแทนของพวกเขาเป็นปากเป็นเสียงให้กับเขา
และที่สำคัญที่สุดก็คือสสที่จะทำงานให้กับประชาชนค่ะ ครับ
เรื่องของการลงพื้นที่เรื่องของการเลือกตัวผู้สมัคร
ตรงนี้เรามั่นใจเมื่อเปรียบเทียบกันแบบ ตัวต่อตัว

มีความมั่นใจเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนค่ะ
เพราะว่าทีมผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์
ก็คือไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อดีตสส
ซึ่งแน่นอนคือเขาทำพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องและหลายปีแล้วค่ะ
แล้วก็หรือกระทั่งทีมผู้สมัครกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มทีมที่ก็ทำพื้นที่อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเช่นเดียวกันค่ะ

คุณภาพของผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะที่คับแน่นจริงค่ะ
ครับ ส่งครบไหมฮะสามสิบสามเขต
ครบค่ะ แน่นอนค่ะ กรุงเทพเป็นถือว่าเป็นพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์ กรุงเทพ
เป็นบ้านของพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอดค่ะ
คือเอาล่ะมันก็มีคำถามอยู่ในใจกันนั่นแหละ
ตั้งแต่ปีหกสองใช่ไหมฮะประชาธิปัตย์ไม่ได้เลย
ครั้งนี้ประชาธิปัตย์ความกดดันต่าง
ว่าสิ่งที่จะกู้ศรัทธาคืนมา

ไม่กดดันค่ะเพราะว่าปีตอนปีเลือกตั้งหกสอง
ก็ต้องยอมรับว่ามันมีหลายปัจจัยที่เข้ามาแทรกในระหว่างทาง
ซึ่งถ้าคุณอุ๋ยจำได้จริงก็คือพักประชาธิปัตย์เอง
ระหว่างทางตรงนั้นเองไม่ว่าจะสื่อมวลชน
หรือว่ากูรูทางการเมืองก็จะวิเคราะห์มาโดยตลอดในเรื่องของพื้นที่
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในช่วงจังหวะนั้นมันก็มีอุบัติเหตุ

ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เลยไม่ได้สอสอในช่วงที่ผ่านมา
แต่เดี๋ยวว่าสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าในตลอดสี่ปีที่ผ่านมาค่ะ
เดี๋ยวว่ามั่นใจว่าพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
รู้แล้วเข้าใจแล้วว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์
เราไม่มีตัวแทนสอสอที่จะเข้าไปดูแลพี่น้อง
พี่น้องได้รับการดูแลจากสสอื่นอย่างไรบ้างค่ะ
ซึ่งเดียตรงนี้เรามั่นใจว่าหลังจากที่พี่น้องได้รู้ถึงสี่ปี
วันนี้เขาจะกลับมาให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง

แม้เราจะไม่ได้สอสอก็ตามค่ะ
เลือกตั้งผู้ว่ากรทมที่ผ่านมากับกับสนามในครั้งนี้เนี่ย

มันสามารถที่จะตอบคำถามของประชาธิปัตย์ได้ไหมว่า

คนกลับมาตอบรับหรือว่ากลับมาให้คะแนนนิยมกับประชาธิปัต

ถ้าเราวิเคราะห์การเลือกตั้งเมื่อปีหกสิบสองที่ผ่านมา
ก็จะเห็นได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เราไม่มีสส.
แต่ว่าพอการเลือกตั้งปีเลือกตั้งผู้ว่าเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมา
เราได้สอกรค่ะมาถึงเก้าคน
นะคะแล้วก็คะแนนที่ได้ลำดับที่สองมาอีกทั้งหมดเจ็ดเขต
ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยในในเขตเลือกตั้งทั้งหมด
เรามีฐานพื้นฐานที่แข็งแรงถึงสิบห้าเขตด้วยกัน
แล้วก็ในเขตอื่นอย่างที่บอกก็คือว่า
พรรคประชาธิปัตย์เองจริงๆก็ยังมีฐานของ
ไม่ว่าจะเป็นสกหรือสขอื่นนะคะที่ก็ยังมีความมั่นคงแข็งแรงค่ะ

ลงปาร์ตี้ลิสต์ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้มาสองวัน ปาร์ตี้ลิสต์นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาอีก อันดับที่เท่าไหร่เขาจัดกันหรือยังเนี่ยประชาธิปัตย์
ยังไม่ทราบสิคะแอบถามหัวหน้าให้หน่อย

เนี่ย เดี๋ยว ต้องถามคุณจุ ลินให้เลยนะฮะ ไทยรัฐทีวีเนี่ย

ประชาธิปัตย์จะเริ่มใหม่กรุงเทพมหานครตั้งแต่วันนี้ยังไงบ้าง
เชิญคุณวัฒนยากล้องนี้เลยฮะ
จริงต้องบอกว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้เริ่มใหม่ค่ะ
เพราะว่าเราทำงานอย่างต่อเนื่องและมาอยู่แล้วค่ะ
สิ่งที่วันนี้เรามาหาพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
คือเรามาเพื่อจะมาบอกถึงความมั่นใจว่าวันนี้พักประชาธิปัตย์ค่ะ

แล้วก็ขอให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร

ในความที่พรรคประชาธิปัตย์คือเป็นพรรคของประชาชน

เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในตรงจุดนี้ก็คือ
ประชาชนจะมั่นใจได้ว่าเสียงของประชาชนจะเป็นเสียงที่ใหญ่ที่สุดในพรรคประชาธิปัตย์
เสียงปัญหาพี่น้องของประชาชนจะเป็นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์
ทีมงานสสทุกๆคนจะคอยรับฟัง
และคอยที่จะหาหนทางในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครค่ะ
และในตลอดสี่ปีที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ยิ่งพิสูจน์ขึ้นไปอีกว่า
แม้เราจะไม่มีสสในเขตกรุงเทพมหานครเลย
แต่ว่าเราก็ไม่เคยทิ้งพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นจากการลงพื้นที่ของเดียเดียมั่นใจค่ะว่า
เลือดของประชาธิปัตย์เลือดสีฟ้ายังคงไหลเวียนอยู่ในพี่น้องกรุงเทพกทมตลอดแน่นอนค่ะ

หวังเท่าไหร่ฮะจากจากสามสิบสามเขตกรุงเทพเนี่ย
เราก็ต้องหวังมากที่สุดอยู่แล้วค่ะคุณอุ๋ย

แน่นอนค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร
ก็อยู่ที่การตัดสินของพี่น้องประชาชน
แต่เดียมั่นใจอย่างยิ่งค่ะว่าการที่เราทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด
อันนี้คือบทพิสูจน์ที่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
สุดท้ายแล้วเขาจะเห็นและเขาจะให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง
และในตลอด สี่ ปีก็ได้พิสูจน์เช่นเดียวกันว่า
ที่เวลาเขาเปลี่ยนใจไปเลือกพักอื่นแล้วผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรค่ะ

นี่ฮะ มาคึกคักมาก พร้อมแล้ว พร้อมนะฮะ
นั่นคือคุณวัฒนยาบุญนาคนะครับจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ดูครับ สิบสี่ พฤษภาคม ประชาธิปัตย์
จะเป็นยังไงฮะในพื้นที่กรุงเทพมหานครขอบคุณ มากนะครับ ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ